หลักฐานเราพูดถึงคดีของคุณแตงโมกันหน่อยนะฮะ
คุณเต้ทนายกฤษณะแล้วก็บังแจ๊กเนี่ย
เอาหลักฐานชิ้นนี้ออกมาโชว์
แล้วบอกว่าเป็นผ้าคลุมสีขาว
ของคุณแตงโม คุณหลักฐานนี้คือทำให้ไลฟ์ไฟลุกเลยเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ ทุกกระแสจับจ้องมองว่าเฮ้ย
สรุปว่าผ้าคุมสีขาวนี้มันไปอยู่ในมือบังแจ๊กได้ยังไง
แล้วมันใช่จริงหรือเปล่า นี่ฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ย
เพิ่งจะโพสต์ได้ประมาณสักสามสิบนาทีกว่านี้เองนะฮะ
บอกว่าพร้อมลุยลุยไปไหนล่ะนี่ก็ตามนัดหมายแล้วฮะ
สิบเอ็ดโมงกว่าเขาจะลุยลงพื้นที่ที่ท่าน้ำนนทบุรี
ใช่ค่ะคือจะไปพร้อมกับทนายกฤษณะ
ไปตามหาหลักฐานสำคัญก็คืออะไรสำรวจดอกไม้บางชนิด
เออคือเมื่อวานเนี่ยที่เขาไลฟ์กันนะฮะมีคุณเต้มีทนายกฤษณะ
แล้วก็เหมือนคอกับคุณแจ๊คด้วย
ที่บังแจ๊กเนี่ยบอกว่าอยู่อเมริกานะและมีการเปิด
เปิดถึงหลักฐานชิ้นสำคัญบอกว่าเป็นผ้าคลุมสีขาวในคดีคุณแตงโม
เป็นผ้าที่คุณตังโมสวมใส่มีรอยเลือดมีใบไม้อะไรสักอย่างติดอยู่
อืม ค่ะ นี่คุณเอาผ้าคลุมอันนี้มาโชว์
มันก็เหมือนผ้าคลุมที่คุณแตงโมใส่จริงจริงนะ ใช่แล้วก็มีคราบเหมือนกับแบบ
คือเขาบอกว่าเอ๊ะมันใช่คราบเลือดหรือเปล่า เออนะครับ
แล้วมีจังหวะหนึ่งบอกมันมีใบไม้เนี่ยติดมาด้วย คุณผู้ชมดูจังหวะนี้กันหน่อยนะที่ทั้งสามคนเนี่ยเขาคุยกันนะ ใช่
บางผ้ามีรอยมีรอย อันนี้ล่าสุด พวกเราดูพร้อมกันนะครับ มันมีรอยเป็นดวงดวงดวงดวงเล็กๆเนี่ย
ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกหกห้าพร้อมกันนะครับ ว่ามันใช่หรือไม่ บางบาง
บางผ้ามีรอยมีรอยเหมือนโดนของมีคมตัดไหม ผ้า ไม่มีแต่เมียเนี่ยหลุนออกมา อะไรอะไร เอ่ย อะไร อะคมคมป่ะ ใบไม้หล่นไปเนี่ย มันคมไหม

ฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยมีต้นไม้อะไรที่มี

แตงโมก็จะทำให้รูปคดีนี้เปลี่ยนทันทีเลยนะ และทีนี้คุณเต้บอกว่าตอนนี้เตรียมเอกสารไปสหรัฐแล้วเพื่อรับหลักฐานชิ้นนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ อะทีนี้ในช่วงหนึ่งของ อืม
การพูดคุยกันระหว่างคน สาม คนเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่านี่คุณ บังแจ็คเนี่ยมีไลฟ์ต่อใน ไอ จี ส่วนตัวของเขาด้วย เออเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์บนเรือ เขาบอกว่าเหตุการณ์บนเรือเนี่ย ใช่ค่ะ อืม
จังหวะจำได้ไหมฮะที่กระติกเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปคุณแตงโมร้องเพลงอยู่หลังจากนั้นเนี่ยได้วางโทรศัพท์เอาไว้

ใช่อาจจะไม่เห็นภาพแต่มันมีเสียง
เกี่ยวกับไอ้อ้วนคนหนึ่งบนเรือ

เขาไลฟ์ให้ฟังบอกว่าผมมีนะผมมีเสียงไลฟ์
ว่าไอ้อ้วนคนนั้นทำร้ายแตงโมไหนไหนเปิดให้ฟังหน่อยสิ เพราะว่าตอนแรกเขาบอกเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่คนดูไปเป็นชั่วโมงรอที่จะดูหลักฐานสำคัญตรงนี้นะ อ่าแล้วเป็นไงรอจนถึงชั่วโมงเต็มนะคุณ จนถึงนาทีสุดท้าย
แจ๊กอ้างว่าไอจีเตือนหมดเวลาในการไลฟ์แล้ว

แล้วที่บอกว่าหลักฐานคลิปนั้นที่อัดเสียงได้
ไม่มีใครได้ดูหรอคะ ไม่มีใครได้ดูไม่มีใครได้ฟังเลยนะฮะ
และสุดท้ายเห็นว่าบังแจ๊กบอกว่าไม่สบาย
ไม่สบายแล้วเพราะว่าเครียดจากการเปิดเผย
เรื่องผ้าของคุณแตงโมเนี่ย ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลใช่ไหม ใช่ค่ะ
เขาโพสต์ไว้บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานที่เราเปิดผ้าถึงวันนี้
เราเป็นไข้หวัดหนักถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาล
แต่เราก็สบายใจว่าเราได้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อน้องตังโม
ขอให้น้องตังโมได้รับความยุติธรรม

นะฮะทีนี้มีความคิดความเห็นจากหลากหลายคนมากเลยนะฮะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรหลังจากที่ดูกลุ่มคนเหล่านี้
เขาไลฟ์เขาพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าไม่เชื่อเรื่องนี้นะ
หากยืนยันว่าหลักฐานที่นำมาเปิดเผยเป็นของจริง
ขอให้นำกลับมาที่ประเทศไทย
และอีกอย่างนะตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าบังแจ๊กคือใคร

ที่ผ่านมาเนี่ยหลักฐานทั้งคลิปเสียงหรือหลักฐานการพูดคุยเนี่ย
ทนายรณรงค์บอกว่าผมก็ไม่เคยมองว่าเป็นหลักฐานที่ปรากฏข้อเท็จจริงเลย
ไม่มีความน่าเชื่อถือใดเลยนะครับ
ส่วนคุณฮิปโปเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
เห็นการไลฟ์ของทั้งสามคนแล้ว
และพูดถึงเรื่องของผ้าคลุมสีขาวลายจุดเนี่ยนะ คุณฮิปโปบอกว่า
ผ้าเนี่ย หนูไม่ปักใจเชื่อ
หนูยังไม่ปักใจเชื่อค่ะเพราะยังไม่รู้ความจริง
แล้วเธอเองก็ยังคาใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
คือคุณฮิปโปบอกตรงเลยบอกว่า
คุณแตงโมแกแต่งตัวเก่ง

เสื้อผ้าบางอย่างก็ไม่รู้ว่าเป็นซื้อแบรนด์เนม

แล้วผ้าแบบนี้โอ้โหเป็นผ้าโหล

เป็นผ้าโหลหาซื้อที่ไหนก็ได้

แล้วก็ยังไม่รู้ยี่ห้อด้วยว่าเป็นยี่ห้ออะไร
ใช่ไหมแต่ผ้าคลุมเนี่ยมันเป็นผ้าโหล
ใครก็สามารถหาซื้อมาได้

บางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมปลายของผ้าเห็นไหม

แต่ว่าชุดจริงที่คุณตังโมใส่วันนั้น
มันคือเรียบเลยนะไม่มีระบายนะ

หลายคนแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะ